อุบัติเหตุสลดกับผู้ชายสองคนนี้ก็บนท้องถนนอีกเช่นเดียวกันนะคะ
เกิดขึ้นตรงสะพานกลับรถตรงตลิ่งชัน
คุณผู้ชมครับปรากฏว่าเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มากันสองคนซ้อนกันมา
แล้วก็ขึ้นสะพานกลับรถปรากฏว่าไปชนขอบสะพาน
แล้วร่างเนี่ยร่วงลงมาข้างล่างค่ะเสียชีวิตค่ะ
สองคนล่วงลงมาจากข้างบนค่ะตกลงมาที่พื้นถนนข้างล่าง
กู้ภัยร่วมกับตันยูเนี่ยนะคะก็ช่วยกันปั๊มหัวใจเพื่อที่จะยื้อชีวิต
แต่ว่าไม่สำเร็จคุณผู้ชมค่ะ
ทั้งสองคนนี้เนี่ยหล่นลงมาจากมอเตอร์ไซค์เสียหลักชนขอบคอนกรีต
บนสะพานกลับรถเกือกม้าตกลงมากระแทกถนนกาญจนาพิเศษขาเข้า
ตรงตลิ่งชันปั๊มหัวใจอยู่ครึ่งชั่วโมงไม่สำเร็จ
ทั้งสองคนสุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
ในตัวเนี่ยนะคะพบบัตรประจำตัวสีชมพู
ทราบชื่อว่านายเลอายุสามสิบปีเป็นชาวเมียนมา

ก็ทราบสอบสวนก็ทราบจนว่าเป็นลูกจ้างปั๊มน้ำมันอยู่แถวนี้แหละนะคะ
ส่วนอีกรายนึงไม่พบเอกสารติดตัว
คาดว่าน่าจะเป็นแรงงานสัญชาติเดียวกัน
เนี่ยค่ะสิ่งที่ตรวจสอบพบนะคะฮะ
ส่วนด้านบนสะพานกลับรถก็มีรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
หมายเลขทะเบียนกรุงเทพมหานครอยู่ในสภาพนี้ค่ะ
ล้มคว่ำใกล้ใกล้กันมีรองเท้าแตะสีดำตกอยู่คู่หนึ่ง
แล้วก็มีร่องรอยนะคะเฉียวชนกับขอบปูนสะพานกลับรถ

จากการตรวจสอบของตำรวจสนตลิ่งชันตอนนี้
ยังไม่สามารถบอกได้นะคะว่ามันเป็นการถูกรถคันอื่นเฉียวชน
หรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเสียหลัก
ชนกับขอบสะพานกลับรถแล้วร่างร่วงลงมา
เดี๋ยวต้องไปไล่ดูจากกล้องวงจรปิดในจุดใกล้นะคะ
รวมถึงไปสอบพยานในที่เกิดเหตุด้วยค่ะ